นับสนุนโดยรุ่นใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
สวัสดีครับ แน่นอนครับทุกบ่ายโมงนะครับวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ
สองแห่งนี้พบกับผมปานุ่มนะครับและสาวเป๊กแน่นอน
ในรายการร้องได้ให้ล้าน
รายการที่มีแต่ความสนุกคื้นเครงและบันเลงไปกับเพลงลูกทุ่งค่ะ
คนที่ไม่เคยฟังเพลงลูกทุ่งตอนนี้เปลี่ยนใจมาฟังเพลงลูกทุ่งกันมากมายเลยทีเดียวนะฮะ
เพราะว่านอกจากจะได้ฟังเพลงเพราะจากผู้เข้าแข่งขันของเราแล้ว
คุณยังได้รู้จักกับเนื้อเพลงที่ถูกต้อง
เวลาจะนำไปร้องหรือว่านำไปใช้ที่ไหนก็จะได้เนื้อเพลงที่ถูกต้อง
อะไร ว่าไงครับ ครับเชิญครับ คะ
ที่ผมนั่งเครียดอยู่ผมกลัวผมจะไปตายเอาเพลงแรกค่ะ

แกคิดไปขนาดนั้นเนี่ยแกยังไม่ทันขึ้นมาเลยนะ
คุณแป๊ะคุณแป๊ะ กลับมาอยู่กับเราก่อน กลับมาอยู่ ครับผม
ยังไม่ได้ถามอะไรสักคำเลยเนี่ย
เขานึกจะพูดเขานึกจะทำก็ทำเลย
ไม่เคยละเลยนะเจ้า
ว่าทิ้งไปเผาสิ่งของที่ไร้ราคา
ด้วยแรงไม้กว่าเรานี้
กวาดเกลี้ยงเปลี่ยนดีทุกที่ทุกทางแจ่มสะอาดตา
ไม่แล้วเรื่องที่คุยกันตอนแรกว่ายังไงนะ

กลัวว่าจะมาตายเอาเพลงแรก อ๋ อ อย่าเพิ่งคิดสิอ๋อ ก็ เอาล่ะวันนี้สนุกคึกคักแน่นอนนะคะก็ขอต้อนรับทั้งห้าท่านด้วย นะคะอ๋อกลัวขึ้นมา แล้วตายเลยลองซะก่อนกลัวจะที่จะไม่ได้ลอง ครับ
ท่านนี้ก็เป็นผู้ที่รอนะรออยู่ว่าเมื่อไหร่
ผู้แข่งขันข้างบนนี้นะครับพลาดพลั้งตกรอบนะ

พวกเขาก็จะขึ้นมาทันที
กับคนที่พอจะพูดรู้เรื่องกันบ้างดีกว่า
คุณชายไร่มัน คุณชายไร่มันนะครับในครั้งที่แล้วนี่ขึ้นมาปรากฏตัวนะฮะ
แนะนำตัวให้เรียบร้อยเวลาหมดลงเสียก่อน

ยังไม่ได้ทันได้เริ่มเลยเบื้องหลังเขาเป็นเกษตรกร

ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือกับคุณชายวสุ คุณวสุครับ ร้องได้
จัดว่าจัดว่าหล่อเหลาเสากระดงเรือมาก
การแต่งเนื้อแต่งตัว

ครั้งที่แล้วนี่ก็ขึ้นมาแนะนำตัวแล้วก็ดู วี ที อาร์ กันไป
แต่ว่ายังไม่ได้ร้องเลยสักเพลงหนึ่งนะคะ
คุณวัสสุนี่ตั้งเป้าไว้ว่าจะได้สักล้านไหมคะคุณวัสสุ
ถ้าได้ล้านหนึ่งจริงเนี่ยเอาไปทำอะไรบ้างครับ

ใช้ในส่วนที่ผมสร้างบ้านไว้
หลังเล็กนะครับร้อยตารางเมตรนะครับ

ยังติดเพื่อนอยู่หลายหมื่นเหมือนกัน

ติดเพื่อนครับอันนี้โชคดีมากที่เพื่อนให้ยืม

น้องน้ำหวานนะครับวันนี้ก็มาเหมือนเดิม

นะฮะ

ถ้าพร้อมแล้วเพลงที่หนึ่งนะครับ
มูลค่าห้าพันบาทอินโทรมาเลยครับ
ส้อมครับ

จังหวะกลางๆน่ารัก ยกขายก ฮะ

ไม่ได้ ผมเธอเนี่ย ฮะ
เขายังไม่ให้ร้อง

เป็ดไปฮะ อะไรนะ สเปคของผมเพลงนี้

เจอดวงใจว่า ชอบเลย ชอบชอบชอบแล้วร้องได้ไหม
เพลงอะไรเนาะ

ไม่ได้อะฮะ

คันนี้นะคุณวัสสุอยู่บนนี้
คนนี้เขาเป็นคนแข่งตอนนี้

พอดนตรีมาชอบไหม?

ลักษณะนี่ก็เขาก็เป็นดีเจด้วยใช่ไหมล่ะ

นี่เขาคุยเอา สุดยอด ละเอียดละเอียดละเอียด
อย่าโผล่มาตรงกลางอีกนะตกใจนะ
คุณเนสฟังจากเพลงแล้ว

เพลงนี้ดังมากตั้งแต่สมัยตอนหนูยังเด็ก ๆ เลยนะคะ ใช่ ค่ะ

เอาล่ะเดี๋ยวคุณวสุแกจะกลับบ้านไปก่อน

ถ้าได้เงินล้านก็แบ่งกันก็แล้วกัน เขาจะมาแบ่งคุณทำไมล่ะ นี่เขาบอกว่าเขาให้โอกาสนี่ นี่ให้โอกาสถ่วงเวลาอยู่เนี่ย ก็ถ่วงเวลาเขาเนี่ยพูดนู่นพูดอะไร ให้ให้ให้เขาท่องเนื้อท่องเขา ถ่วงเวลา เป็นแผนเป็นแผน ขอบคุณมากที่ให้โอกาส

แรกจำได้แล้วล่ะครับ แต่ตอนนี้ลืมไปอีกแล้ว นานเกิน ลืมไปแล้วเพราะนานเกิน นะฮะฟังไปแล้วคุณ
เป็นไงครับเพลงเมื่อกี้ เคยร้องไหม ครับก็ ต้องยอมรับว่าเป็นเพลงของศิลปินที่
ไม่ได้ถนัด ครับ เอ่อเป็นศิลปินที่มี ค่ะ อ่า
ลูกคอแบบว่าหลายชั้นมาก เพลงนี้ต้อง

ซูซูดีแม็กซ์นะครับ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ

ตกลงว่า เชื่อครับไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ ตัดสินใจแล้วนะคะว่าไม่ใช้ตัวช่วยนะคะสู้ครับ

ไม่อยากจะพูดอะไรออกไปแต่พูดออกไปแล้วเขาก็ไม่ได้ร้อง
ผมจะนั่งเฉยๆก่อนสักพักหนึ่งก่อน อ๋อ
เขาอุตส่าห์ล่อลวงดึงถ่วงเวลาให้

เอาละตกลงคุณวัสสุไม่ใช้ตัวช่วยนะฮะ
เพราะฉะนั้นต้องร้องให้ถูกต้องทุกคำ ครับ

น้องน้ำหวานเชียร์คุณลุงด้วยนะ

สู้ครับมาถึงเพลงที่หนึ่งนะครับ
มูลค่าห้าพันบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่ง
เพลงมาครับ

พี่แส

หน้าแฟนคุณ
ที่สอดส่องสีนี่ไม่ใช่ใคร
พี่จำแน่นอนว่าบังอ้อนส่งถึงพี่ชาย
เปิดอ่านดูข้างในตายตายจดหมายผิดซอง
เนื้อ เนื้อความจดหมายเจ้าเขียนบรรยายถึงชายคนอื่น
บอกว่าทนคมคืนพี่กล้ำพี่กลืนน้ำตาไหลนอง
เจ้าใช้ถ้อยคำที่ว่าล้ำสำนวนรอยกลอง
พี่อ่านแล้วพับใส่ซองน้องมีผู้จองหลายคน
น้องมีคู่จองหลายคน
น้ำเสียงค่อนข้างที่จะไม่มั่นใจเท่าไหร่นะฮะ
และเมื่อสักครู่นี้ประมาณท่อนที่สองค่ะ

ต้องไปถามท่านผู้รู้ทางด้านล่าง

แป๊ะฟังจากคุณวสุร้องเมื่อกี้นี้
เอาละเอาละเตรียมตัวหากันละ
ไม่เคยละเลยนะเจ้า
กวาดทิ้งไปเผา
สิ่งของที่ไร้ราคา
ด้วยแรงไม้กว่าเท่านี้

เขาบอกเขา เนี่ย
ที่ว่าพี่อะไรพูดนี่
วุฒิอะไรนะ วุฒิวัสสุนี้ วัสสุ ครับร้องถูกไหมร้องถูกไหมเมื่อกี้นี้

เป็นพ่อผม รุดดนตรีสักนิดนึง เดี๋ยวนะเหมือนว่าจะอะไรนะฮะ อ๋อสะดุดดนตรี

ก็เป็นจะเป็นพ่อผมบ่ผมทำยังไงไม่รู้

มาเลยครับเพลงที่หนึ่งนะครับ
มูลค่าห้าพันบาท
คุณวัสสุร้องได้หรือร้องผิด
เอาละครับ คุณวสุ
หนึ่ง มูลค่า

คุณวสุ ร้อง ร้อง
ร้องได้ให้ล้าน